บันเทิงไทยรัฐ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง แซ่บทุกสิ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเติมความแซ่บมือบ่ายกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ
กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเราช้ามาเริ่มกันที่ข่าวแซ่บๆข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ
สำหรับนักร้องสาวตาโตแก้มป่องคุณทายซิว่าใคร เออพี่โบถูกต้อง มีหลายคนนะ
โบสุนิตาของเรานะคะห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานมากไปเลี้ยงลูกแล้วก็ดูแลสามีสุดที่รักนะคะ
ซึ่งล่าสุดวันคล้ายวันเกิดสามีสุดที่รักให้ของขวัญกิ๊บเก๋ยูเรก้ามากจะเป็น
ไรพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า นี่แหละค่ะอุ๊ย
ผอมลงหรือเปล่าคะพี่โบค่ะหลังจากที่สละโสดแล้วก็ไปทำหน้าที่
เป็นคุณแม่ก็ไม่ค่อยจะได้เห็นผลงานของนักร้องสาวแก้มป่อง
พี่โบสุนิตากันเลยนะคะล่าสุดเธอก็เตรียมหวนกลับมาสู่วงการเพลง
อีกครั้งในคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าล้านตลับค่ะซึ่งก็ได้แถลงข่าวไปแล้ว
เมื่อวานนี้นะคะพร้อมกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษย้อนหลังวันคล้ายวันเกิดของเธอ
จากแม่ทัพแห่งเอไทม์โชบิตพี่พี่ชอตสายทิพย์ของเรานี่เองนะคะ
ซึ่งก็ทำเอาสาวโบเนี่ยยิ้มแก้มปริสุดแต่ที่ทำเอาเจ้าตัวปลื้มยิ่งกว่าก็เห็นจะเป็นของขวัญสุดพิเศษ
จากสามีสุดที่รักคุณเล็กฝันเด่นนี่แหละที่เซ็นเช็คให้เป็นของขวัญวันเกิด
ซึ่งเธอบอกว่าเป็นตัวเลขที่ตัวเลขที่แฮปปี้สุดเท่าไหร่
ปกติแล้วจะไม่ไม่ได้เห็นเป็นวันสำคัญเป็นวันนับตัวเลขค่ะ
ทานข้าวกันง่ายๆกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย พี่เล็กก็มีแบบแอบเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญวันเกิดอะไรแล้วบ้าง ส่วนมากจะเซ็นเช็คอย่างเดียวค่ะ
มั้งคะลูกอีกคนนึงจะเป็นงานหนักนะคะ คนเดียวแล้วกันแล้ว

เลี้ยงลูกอะค่ะ คนเดียวดีกว่า คนเดียวดีกว่าเลี้ยงลูกโอเค

ดีดีอยากกลับมาฟังเพลงพี่เขาอีกครั้ง แต่ว่าพี่โบไม่ยอมบอกว่า
เท่าไหร่ก็เขาบอก happy happy ตอนนี้โอเค happy มากก็แสดงว่าน่าจะหลายหลักอยู่นะ